เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ชาวชุมพรต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม

แต่เมื่อความทราบถึงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ
จนกลายเป็นที่มาของโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่

หนองใหญ่ พื้นที่ลุ่มต่ำทางตอนเหนือของจังหวัดชุมพรแห่งนี้
รอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เคยเสด็จพระราชดำเนินไปถึง
เพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนรอดพ้นวิกฤตอุทธกภัยครั้งใหญ่
จากพายุไต้ฝุ่นลินดาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ด้วยสายพระเนธอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เล็งเห็นถึงปัญหาน้ำท่วมหนักที่กำลังจะมาถึง
พระองค์มุ่งมั่นแก้ไขคิดหาวิธีช่วยเหลือราษดร
สละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้ชาวชุมพรรอดพ้นวิกฤตน้ำท่วม
จนเกิดเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าคลองในหลวง
พระองค์ท่านก็ได้สละทรัพย์ของพระองค์ท่านมา หลายล้าน มาช่วย
พอเห็นพระองค์ท่านถึง น้ำตาจะหลั่งออกมาเลย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พายุไต้ฝุ่นลินดาก่อตัวขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทย
และจะเข้าฝั่งบริเวณจังหวัดชุมพร

จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้สร้างประตูระบายน้ำ
เพื่อควบคุมปริมาณน้ำในหนองใหญ่
พร้อมขุดคลองหัววังพนังตัก
ระบายน้ำจากหัวเมืองชุมพรลงสู่ทะเลโดยเร็วที่สุด
ซึ่งการสร้างแล้วเสร็จก่อนไต้ฝุ่นลินดาจะพัดเข้าฝั่งเพียงหนึ่งวัน
ทำให้เมืองชุมพรรอดพ้นจากน้ำท่วมมาได้
และไม่เคยประสบปัญหาอุทธกภัยหนักอีกเลย
ผมคิดว่าถ้าไม่มีพระองค์ท่านนี่ก็
ตอนนี้ก็น้ำยังจะท่วมอยู่นะครับ
พระองค์ท่านได้ช่วยชาวชุมพร
ให้พ้นจากวิกฤตจากน้ำท่วมไปได้
ถ้าไม่มีพระองค์ท่านนี่คงจะท่วมอยู่นะครับ
แม้เวลาจะผ่านพ้นไปเกือบ ยี่สิบ ปี
แต่เหตุการณ์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อบำบัดทุกข์จากน้ำท่วม
ยังคงประทับอยู่ในใจชาวบ้านเสมอมา
ก็ก็มีความประทับใจ
เพราะว่าได้พระบารมีได้แก้ปัญหาให้พี่น้องชาวบ้านต่างๆ
ที่มีความเดือดร้อนมายาวนานนะครับ
ก็ได้ลุล่วงไปด้วยดีจนเท่าทุกวันนี้

ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านได้ดำเนินการ
โครงการแก้มลิงในส่วนตรงนี้
น้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
เพียงช่วยให้ชาวชุมพรรอดพ้นจากน้ำท่วมซ้ำซาก
แต่ยังทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ชาวบ้านสามารถปลูกพืชทำการเกษตรได้
ดังคำที่ว่าด้วยพระเมตตาบารมี
ชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น
โครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพบประชาชนนั้น

จังหวัดชุมพรก็ทำทุกอำเภอนะครับ

เพื่อที่จะทราบปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชน
ในการที่จะได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆนะครับ
ไม่ว่าเรื่องถนนหนทาง เรื่องการเกษตร

ในเรื่องของการพัฒนา ถนนหนทางต่างๆนั้น

ได้มีส่วนร่วมในการร่วมกันพัฒนา บ้านพัฒนาเมืองกันครับ

ก็เป็นแนวทางของพระราชดำริของ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนนะครับ
และสิ่งที่เน้นที่สุดก็คือ เราต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริตนะครับ

เราอย่าคิดในเรื่องของการทุจริตให้เกิดขึ้นนะครับ
เราต้องรักษาความดีให้กับชาติบ้านเมืองไว้ครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย